ไปที่เชียงใหม่ครับไปดูดราม่านี้ครับ
คุณตาอายุแปดสิบสองปีท่านป่วยติดเตียง
ญาติก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วคราวนี้จะย้ายห้องจะ ย้ายเข้าห้องพิเศษ ค่ะ
ปรากฏว่าพนักงานเวรเปรย์ทำอีท่าไหน
ไม่รู้แต่ทำแรงละนะครับ
เกิดเป็นแผลนะฮะยาวสักสองนิ้วได้ นะครับ ครับ
ที่ตัวที่มือคุณตาเนี่ยนะฮะ
ผู้บริการโรงพยาบาลพอรู้เรื่องก็สั่งย้ายเวรเปรย์คนนี้
คุณไปทำสวนก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสอบสวนต่อไป ครับ
มาดูบัตรแผลนะครับที่ยาวเกือบจะสองนิ้วนะฮะ
ถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊กพร้อมข้อความแสดงความไม่พอใจ
การปฏิบัติงานของพนักงานเวรเปรย์ที่มาย้ายคุณตาไปห้องพิเศษ
แล้วดึงแขนให้คุณตาลุกขึ้น

ผู้โพสต์เนี่ยเรียกร้องให้โรงพยาบาลของรัฐแห่งนี้
ออกมาชี้แจงแล้วก็รับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พอเรื่องราวเผยแพร่ออกไปครับคุณหมอจรัสสิงแก้ว
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสารพีที่เชียงใหม่ก็ออกมายอมรับว่า
มันเกิดขึ้นจริงแหละนะครับที่โรงพยาบาลเนี่ย
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
พนักงานเวรเปรย์ได้เคลื่อนย้ายในตันพงเทพ
ผู้ป่วยชายอายุแปดสิบสองปีจากห้องรวมจะเข้าห้องพิเศษ
ด้วยการดึงผู้ป่วยอย่างแรงจนเป็นเหตุให้มีแผลนะครับ
ผิวหนังของผู้สูงอายุจนญาติเนี่ยไม่พอใจ

ท่านภูมิในการมอบหมายเลยด่วนเลย
ให้ทีมพยาบาลมาสอบถามข้อที่จริงแล้วก็สั่งให้ดูแลผู้ป่วย
คือค่าห้องพิเศษไม่คิดแล้วนะครับ
แล้วก็ให้แพทย์พยาบาลดูแลอย่างเต็มที่
เบื้องต้นเนี่ยสั่งย้ายพนักงานเวรเปรย์คนนี้
ไปทำงานสวนที่โรงพยาบาลสาขาก่อน
ห่างไปจากโรงพยาบาลสารพีเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรได้

อย่ามายุ่งเลยกับการบริการผู้ป่วยคุณบุ๊ค

แล้วเดี๋ยวจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้
ถ้ามีความผิดแล้วก็จะลงโทษตามระเบียบของโรงพยาบาลตามขั้นตอนต่อไป
ขณะที่พนักงานเวรเปรย์คนดังกล่าวนะครับเข้าไปขอโทษผู้ป่วย
แล้วก็ขอโทษญาตินะครับเมื่อเช้าวันนี้
ซึ่งก็ถูกลูกสาวของคุณตาเนี่ยต่อว่าไปเหมือนกันครับ

ผมย้อนย้อนแล้วผมไปเอาชิชูที่ไหนผมมาเจ็ดหมอก็เลยออกมารู้นะ
ผมกระโดดขึ้นเตียงน่ะกระถอดรองเท้าเลยอะแล้วข้ามหัวกู

มดแม่เป็นคนตู้ถ้าเกิดคุณนะคนนึงเข้ามาแล้วผมยังมีนิสัยอย่างอี้คนอื่นก็โดนไปตัวทั่ว แต่บ่คือทำงานจุดนี้เพราะว่าเขาเป็นคนตู้เขาเข้าโรงพยาบาลเขาจะเจอตลอด ฟังนายหรือแต่นายจะฮึบอกให้อยู่จุดนี้เนอะอ๋อเด้อถ้าบาดอย่างอี้แม่ก็มาโจกกัน นางยุพาพงเทพ
นะลูกสาวของ ตาตันเนี่ยนะคุณบุ๊ค นะฮะก็พอเห็นว่าโรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบแบบนี้ก็ ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าพอใจในระดับหนึ่ง พอใจในระดับหนึ่ง อ่าฮะ
หลังวันที่สิบสี่ถ้าไม่ย้ายแบบถาวรนะ
ก็จะมาตามเรื่อง แต่ถ้าย้ายแบบถาวรนะ อ่าฮะ

คือคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยพาคุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ่อย

คนที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะไปรักษาเขา
คือทีมแพทย์ทีมพยาบาลหรือคนป่วยเนี่ย

คนรักษาคนป่วยก็เครียด
คนป่วยที่ไปโรงพยาบาลก็เครียด
หมอพยาบาลก็พูดกับคนป่วยดีหน่อย
คนป่วยรอนานนิดรอนานหน่อย
โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ใจเย็นนะครับ
อันนี้ผมพูดอย่างคนที่มองเข้าไปเห็นปัญหานี้